ทีนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับสภาพอากาศกันหน่อย
พอดูเรื่องสภาพอากาศก็ต้องฟังด้วยนะ
บางทีพอเราฟังข่าวยิ่งแตกตื่นยิ่งตกใจ
เพราะว่าบางคนจะได้ยินมาว่าเฮ้ยมันมีข่าวลือ

เขาบอกสิบสองเนี่ยพายุจะเข้าอีกลูกนึง
ประเทศไทยระวังพื้นที่เดิมอีสานโดนหนักแน่
คุณโนรูพอโนรูผ่านไปบ้านเราน้ำยังไม่ลดเลย
แล้วจะมีพายุมาเติมอีกลูกนึงเหรอหรือยังไง
มันมีชื่อมาด้วยนะตามข่าวเนี่ยเนศาสตร์
เนี่ยคุณผู้ชมฟังข่าวนี้ให้ดีค่ะ
เพราะว่าบางทีเราดูข่าวแล้วเราได้ยินได้ยินมาอย่าเพิ่งแตกตื่นนะ
แต่ก่อนจะไปเรื่องพายุเรื่องข่าวลือดูสถานการณ์น้ำกันนิดนึงก่อนค่ะ
ที่สุรินทร์เนี่ยถือว่าหนักสุดในรอบ สี่สิบ ปีเลย
น้ำที่คุณผู้ชมเห็นมาจากลำน้ำชีนะ
มันล้นท้นตลิ่งมาท่วมบ้านเรือนราษฎรบ้านเรือนชาวบ้าน
อย่างที่อำเภอเมืองลิงนี่นะคะที่อำเภอจอมพระตำบลเมืองลิง
อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์เนี่ยบ้านชาวบ้าน
ได้รับผลกระทบสามหมู่บ้านก็สามร้อยกว่าหลังคาเรือนละค่ะ
เห็นไหมตั้งป้ายเอาไว้ห้ามผ่านน้ำท่วมสูง
ถ้าไม่เชื่อนะเข้าไปอีกหน่อยนึงจะเจอสภาพแบบนี้ค่ะ
แล้วนอกจากนี้ผู้ป่วยหนัก
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเมืองลิงเนี่ยนะคะ
ก็ต้องเอาเรือไปรับออกมาจากที่บ้าน
แล้วก็มาขึ้นรถโอ้โหทุลักทุเลดูสิ
กางร่มกันแล้วก็พาคนป่วยออกมา
นี่จากสุรินทร์แล้วพาคุณผู้ชมไปดูต่อที่อุบลหน่อยค่ะ
ระยะทางเนี่ยสองโลกว่านะ บนถนนสายเลี่ยงเมืองสองสามหนึ่งฝั่งตะวันออกครับ
เพื่อเป็นการปกป้องเส้นทางทางบกเนี่ยนะคะ
เพราะว่าเส้นทางตรงนั้นเนี่ยมันเชื่อมระหว่างวารินชำราบไปอำเภอเมืองอุบล
ก็เป็นเส้นทางสุดท้ายที่เหลืออยู่แล้วล่ะ
ที่รถเนี่ยจะสามารถแล่นผ่านไปผ่านมาได้
ถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยโดนน้ำท่วมอีกนะ
โอ้โห เมืองคู่แฝดเทศบาลเมืองวารินชำราบ
เทศบาลนครอุดรธานีเออเทศบาลนครอุบลราชธานีค่ะครับ
ถูกตัดขาดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เหลือแน่ๆเลยนะคะ เออนะฮะ
คุณผู้ชมฮะไปตรวจสอบอีกจังหวัดนะฮะที่ศรีสะเกษนะครับ

เพราะว่าผู้ป่วยติดเตียงติดค้างอยู่ในบ้าน
ท่ามกลางระดับน้ำที่สูงหลายเมตร

ตอบโต้ภัยพิบัตรร้อยเอ็ดก็เข้าไปช่วยเหลือ
ในพื้นที่ชุมชนท่าเรือตำบลน้ำคำอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับ

นำตัวรักษาที่โรงพยาบาลศรีสะเกดต่อไปนะฮะ
ในพื้นที่ภาคกลางนะครับอย่างที่นครสวรรค์นะฮะ
แม่น้ำเจ้าพระยาล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนของชาวบ้าน
ที่ตำบลย่านมัดซีอำเภอพยุหะคีบรี
มีผลกระทบรวมกว่า สี่ร้อย หลังคาเรือน
ระดับน้ำสูง สามสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร

รถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรผ่านได้แล้วนะครับ
ต้องใช้เรือหรือการเดินเท้าฝากกระแสน้ำเข้าออกบ้านเท่านั้น
โดยน้ำที่ท่วมชั้นหนึ่งของตัวบ้าน
เวลาจะเข้าออกบ้านก็ต้องใช้การปีนละคุณ
ปีนบันไดขึ้นไปหลังคาแบบนี้นะฮะ
แล้วก็เข้าทางหน้าต่างแทนนะครับ
ก็อยู่ได้เฉพาะชั้นสองนะฮะ
โดยชาวบ้านให้ข้อมูลว่าน้ำเจ้าพระยา

แล้วก็ยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ว่าจะต้องอยู่แบบนี้ต่อไปอีกหลายวัน
แล้วก็จะมาเติมลงแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
คุณผู้ชมมาสยบข่าวลือกันหน่อยฮะ
ข่าวลือที่บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวสิบสองเนี่ยนะ
จะมีพายุเข้ามาพายุเนสาดเนี่ย
เตรียมไว้เลยเตรียมรับมือกับฝนที่จะถล่มได้เลย
แล้วคุณผู้ชม ใช่ฟังแบบนี้ก็กลัวแต่ กลัวนะ

เป็นเอกสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยนะคะ
เขาออกเป็นเอกสารมาเลยชี้แจงข่าวลือ
พายุที่จะก่อตัวในวันที่ สิบสอง ตุลาเจ้าเนศาสตร์เนี่ย
เนศาสตร์เนี่ยนะคะคือมันแปลว่าประมง
ซึ่งชื่อนี้เป็นชื่อที่กัมพูชาเนี่ยเขาตั้งไว้
ทีนี้ทางกรมอุตุบอกเลยนะบอกว่า
ข้อมูลที่มันเป็นข่าวลือออกมาว่าจะก่อตัววันที่ สิบสอง ตุลาอีสาน
ได้รับผลกระทบหนักสุดเรื่องนี้มันไม่เป็นความจริง
แล้วข้อมูลพวกนี้ไม่ได้มาจากกรมอุตุค่ะ
มาจากข้อความจากบุคคลที่เขาไม่ได้มีหน้าที่รับผิดชอบ
ไม่ได้เป็นหน่วยงานแจ้งเตือนภัยธรรมชาติโดยตรง

มันอาจจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าใจคลาดคลาดเคลื่อนแล้วก็แตกตื่นได้
แต่ทีนี้มาดูการติดตามแล้วก็คาดการณ์ของกรมอุตุหน่อยค่ะ
ซึ่งคาดการณ์เอาไว้ว่าวันที่เก้าถึงสิบสองตุลาเนี่ย
จะมีฝนตกหนักจะมีลมกระโชกแรงบางแห่ง
มันจะเกิดขึ้นได้ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยอุณหภูมิจะลดลงค่ะ
ประมาณ หนึ่งถึงสาม องศา จะมีลมแรงภาคอีสานเนี่ย
ซึ่งเป็นอากาศเย็นทีนี้มันเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาตัวของพายุ
หรือถ้าถ้าเกิดว่ามันกำลังแรงขึ้นเป็นพายุ
โอกาสที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ไทย แล้วก็มีผลมีผลกระทบเนี่ยมีน้อย
คือมันอาจจะอ่อนกำลังลงแล้วมันก็อาจจะสลายตัว

ดังนั้นคุณผู้ชมคะกรมอุตุบอกว่าถ้าเกิดมีอะไรเปลี่ยนแปลง
กรมอุตุจะมีหนังสือออกมาชี้แจงแน่นอน
อย่าไปเชื่อข่าวลือต่างๆนะคะ ครับ